อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็เป็นเหตุสลดเกิดขึ้น

เกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรี
อันนี้เป็นการขับรถไปฝ่าเครื่องกั้นทางรถไฟ

เลยถูกรถไฟชนแล้วก็ยังลากรถไปไกลกว่าสามสิบเมตรนะคะ
คนขับรถเป็นชายวัยห้าสิบปีเนี่ย
เสียชีวิตติดอยู่ภายในซากรถนะคะ
ตำรวจสภบ้านโป่งและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ

ตำบลหนองกบอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ
ที่เกิดเหตุพบรถไฟดีเซลราง
ขบวนที่สามห้าหกสุพรรณบุรีกรุงเทพ
จอดอยู่บริเวณกลางสะพานดำข้ามคลองบางตาน
ห่างจากจุดตัดทางข้ามรถไฟประมาณสามสิบเมตร
ถูกอัดติดอยู่ใต้รถไฟในสภาพพังยับเยินทั้งคันเลยนะคะ
จากการตรวจสอบพบศพนายชัยนาฏเล้ารัตนานุรักษ์อายุห้าสิบปี

แล้วก็เป็นแชมป์ชนะเลิศการแข่งขันเครื่องเสียงแห่งประเทศไทย
เขาเสียชีวิตติดอยู่ที่เบาะที่นั่งคนขับค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้รถเครนเคลื่อนย้ายหัวรถไฟออก
จากจุดเกิดเหตุแล้วค่อยนำร่างผู้เสียชีวิต
พนักงานขับรถไฟแล้วก็ผู้ที่เห็นเหตุการณ์
เสียชีวิตเนี่ยขับรถเก๋งมาถึงจุดตัดทางข้ามรถไฟ
ซึ่งก็มีเครื่องกั้นแบบปิดครึ่งเลนขวางเอาไว้เนี่ยแหละค่ะ
เพื่อให้รถไฟผ่าน แต่ผู้เสียชีวิตพยายามขับเบี่ยง
ฝ่าเครื่องกั้นเพื่อข้ามไปอีกฝั่งทำให้ถูกรถไฟพุ่งชนเข้ากลางคัน
แล้วลากไปติดอยู่บนสะพานเสียชีวิตคาที่นะคะ
ทางด้านของนางธัญลักษณ์เล้ารัตนานุรักษ์อายุสามสิบเก้าปี
ช่วงเช้าเนี่ยสามีขับรถออกจากบ้าน
เปิดร้านขายเครื่องเสียงที่อำเภอโพธารามตามปกติ
จากนั้นเพื่อนบ้านมาแจ้งบอกว่าสามีถูกรถไฟชนเสียชีวิต
ตัวของสามีเธอเนี่ยเป็นคนชอบทำบุญชอบช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ
ก็ไม่คาดคิดนะคะว่าจะจากไปเร็วขนาดนี้